อยู่ดีก็มีเสียงโทรศัพท์มาจากล็อบบี้ว่าเออเนี่ย คุณต้องย้ายห้องนะ เพราะ หมาคุณส่งเสียงดัง
ไม่ใช่ว่าเป็นห้องที่แบบ คือเราเราจะรู้สึกว่าคนที่มีน้องหมาเหมือนกันอะจะรู้ว่ามันจะมีเห่าบ้างแหละ
มันเป็นเรื่องปกติมันห้ามกันไม่ได้อะทุกคน
แต่เขาก็ไม่มีสิทธิ์ไล่เราออกจากห้อง ไม่พอเขายังจะมาไล่เราออกจากโรงแรมอะ
อยู่ดีก็มีเสียงโทรศัพท์มาจากล็อบบี้ว่าเออเนี่ย คุณต้องย้ายห้องนะ เพราะ หมาคุณส่งเสียงดัง
คือ คุณต้องย้ายห้องอะเออเออประมาณเนี้ย แล้วเราก็งงๆ แล้วจริงๆแล้วทำเป็นคนแบบ งงๆทำก็เลยแบบโอเค
ไม่ใช่ว่าเป็นห้องที่แบบ คือเราเราจะรู้สึกว่าคนที่มีน้องหมาเหมือนกันอะ
จะรู้ว่ามันจะมีเห่าบ้างแหละ มันเป็นเรื่องปกติมันห้ามกันไม่ได้อะทุกคน
เหมือนก็แบบไม่ค่อยลงตัวแบบอะไรหลายๆอย่างเหมือนว่าหัวหน้าของคนที่เขาไกล่เกลี่ยกับเราอะ
เขาไม่พึงพอใจกับการที่ย้ายเรามาอยู่ในห้องที่ใหญ่ขึ้น เพราะว่าเราไม่สมควรได้รับ
บอกว่าแบบมันคือความผิดเราที่หมาเราเห่า คือที่หมาทำเห่าอะ มันเป็นเพราะว่าเราลงมาล็อบบี้แล้วคนมันเยอะ
แล้วเด็กมันก็เยอะ คือน้องอายุแปดเดือนอะทุกคน น้องก็คงตกใจ แล้วก็เออก็มีเห่า
แต่ทุกครั้งที่มันเห่าอะ เราจะกระชากสายอยู่แล้ว โอเคมันอาจจะมีเห่าบ้างจริงๆอะ
แล้วก็เดินในสวนสวนสวนแบบสวนข้างนอกอะทุกคนคือแบบมัน ไปไหนไม่ได้แล้วที่อื่นไปไม่ได้เลย
แล้วที่แย่ที่สุดคือเลยเขาเตะเราออกจากโรงแรม เขามีสิทธิ์เตะเราออกจากโรงแรมไหมอะทุกคน
ไม่พอเขายังจะมาไล่เราออกจากโรงแรมอะ คือทุกคนคิดว่าอย่างนี้เราแบบไปสามารถฟ้องได้ไหม
หรือว่าเราควรที่จะทำยังไง เพราะเรารู้สึกว่าเราต้องการความถูกต้องมากๆเลยอะ
เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราโดนอะมันไม่ควรจะแบบเกิดขึ้นเลยอะแบบ